ฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ เกมนัดที่ สิบแปด ค่ำวันนี้นะครับ
เป็นเกมเอลกาซิโกเมืองไทยฉลามชนชมบุรี เอฟซี
ทีมอันดับสิบที่มียี่สิบสองแต้มจากสิบเจ็ดนัดเปิดบ้าน
อันดับหกที่มียี่สิบห้าแต้มนะครับ
แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับ
เกมนี้ชนบุรีเพิ่งจะแพ้นครราชศรีมามาศูนย์ต่อสองนะครับ
เตี้ยสะสมพระประเสริฐหัวหน้าผู้สอน
ไม่มีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพหรือว่านักเตะติดโทษแบนนะครับ

จะพ้นโทษแบนกลับมาโดยมีวรชิตศรีกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นตัวทำเกม
เช่นเดียวกับกาฟารูโรเซมี่ที่น่าจะฟิตลงสนามได้ทันในเกมนี้นะครับ

โดยมีวัฒนาภายนุ่มวิรเทพป้อมพันธ์

ส่วนวิลเลียป๊อปแล้วก็เดเลพร้อมลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ
ก็แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ